คุณผู้ชมครับหลังจากมีข่าวของโอไมครอนเนี่ยโอเคล่ะ
เรายังไม่ได้ให้คนที่มาจากแปดประเทศในทวีปอัฟริกาเข้ามา
แต่จำภูเก็ตแซนบล็อกได้ไหม จำได้
คือ มีคนเข้ามาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วมาจากแอฟริกา
แต่เราก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นไอ้เชื้อโอไมครอนมันมีแทรกแอบอยู่ตรงไหนหรือยัง
ใช่ค่ะ ควาน หา คราวนี้มาหากันดิ ตอนนี้
ใช่สบคนะเขาตามหาสองร้อยห้าสิบสองคนมาเถอะช่วยมาหน่อย
มาตรวจหาเชื้อด่วนส่วนทางด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะ
เขาบอกว่าตมคุณต้องช่วยรัฐบาลแล้วตมไปหามา
คนที่มาจากทวีปอัฟริกาทั้งหมดเกือบแปดร้อยคน โอ้โห เยอะมาก
เป็นพันเลยนะ เนี่ย เออที่นะฮะเมื่อวานนี้นะครับเป็นวันแรกที่ไทยเนี่ย
ผู้โดยสารจากแปดประเทศในทวีปอัฟริกานะครับ
พบการแพร่ระบาดของโอไมครอนเข้าประเทศไทย
คือจะสกัดกั้นนะฮะการแพร่กระจายเชื้อของไอ้เชื้อกลายพันธุ์นี้แหละ
แต่ยังอนุญาตนะถ้าคนไทยจะกลับนะกลับได้นะจากแปดประเทศนั้น
แต่ว่ามันก็ต้องมีมาตรการนะครับลองสอบถามสถานทูตดู
ส่วนประเทศอื่นในทวีปอัฟริกานะครับที่นอกเหนือจากแปดประเทศนี้
ห้ามเข้าประเทศไทยจะเริ่มเมื่อไหร่ สิบห้า ธันวาคมเป็นต้นไปครับ
คุณหมอทวีสินวิศนุโยธินครับโฆษกสบคบอกว่า
ระหว่าง สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยนะ
มีนักท่องเที่ยวมาจากแปดประเทศกลุ่มเสี่ยงสูงที่ว่าไปเนี่ยนะฮะ
มาในระบบแซนบล็อกสองร้อยห้าสิบห้าคน กลับไปแล้วสามคน
ยังอยู่ประเทศไทย สองร้อยห้าสิบสอง คนครับ ติดตามได้ สิบเอ็ด คนเอง
ดังนั้นจึงต้องขอให้ผู้ที่เดินทางจากแปดประเทศนะฮะ
มาให้เร็วที่สุดรัฐบาลไม่เก็บตังค์สักบาทเดียว
ด้านพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับท่านผบตรบอกว่า
ตั้งแต่สิบห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมานะ
ชาวต่างชาติที่มาจากทวีปอัฟริกา รวม แปด ประเทศกลุ่มเสี่ยงสูงเนี่ยนะฮะ
คือรวมแปดประเทศเข้าไปด้วยและประเทศอื่นๆด้วยเจ็ดร้อยแปดสิบสามรายครับ เยอะนะฮะ เยอะมากครับ อื้อ ฮือ
ขณะนี้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับพยายามติดตามคนทั้งหมดเนี่ยมาตรวจเชิงรุก
คือตอนนี้ต้องบอกว่าไปอยู่ตรงไหนแล้วก็ไม่รู้แหละ
ถ้าพูดกันตรงคือเขากักตัวภูเก็ตเสร็จปั๊บใช่ไหม
คราวนี้มันเกินระยะเวลาแล้ว เที่ยวสะบัดเลย ก็เที่ยวสะบัดเลย
โดยเฉพาะจังหวัดท่องเที่ยวอาจจะต้องตามหาหนักหน่อย
รวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยนะครับคืออันนี้เนี่ยก็ต้องแจ้งว่ามันเป็นข้อเท็จจริง
แต่อย่าตื่นตนกไปเพราะว่าทางตำรวจยืนยันว่าทำงานกับกระทรวงสาธารณสุขอย่างเข้มงวดและใกล้ชิดอยู่ครับ
แต่จะไปโกรธนักท่องเที่ยวเขาก็ไม่ได้นะ เพราะว่าเขาก็มาตามระบบระเบียบของเราตั้งแต่แรก
เรามาที่หลังเรื่องระเบียบนะฮะดูตัวเลขวัคซีนฮะ
เป็นตัวเลขของเมื่อวานนี้หนึ่งธันวาคมนะครับฉีดไป สามแสนแปดหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด โดสเข็มหนึ่ง สอง สามและสี่
ภาพรวมประเทศไทยเราตั้งเป้าร้อยล้านโดส ห้า ธันวาคม
ดูไปดูมาน่าจะต้องมีการกลับคำพูดกันสักหน่อยแล้วละฮะ เก้าสิบสามล้านเก้าแสนสองหมื่นเก้าพันหกร้อย
เท่ากับว่าไม่ต้องนับแล้วห้าธันวาให้ไปนับเลยปลายปีก็แล้วกัน
เหลืออีก สามสิบ วันหรือประมาณ หนึ่ง เดือนเต็มๆนะฮะตามเป้าหมายลุงตู่ หนึ่งร้อย ล้านโดสฮะ